มาดูเรื่องที่วันนี้กันจอมพลังนะคะไปช่วยเด็กอายุสิบสี่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ถูกวัยรุ่นบุกแทงในโรงเรียนอาการหนักเลยค่ะโคม่าปอดแตกด้วยนะคะ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ยังบุกเข้าไปคว่างระเบิดเยาะเย้ยโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะในเพจกันจอมพลังช่วยสู้เอาคลิปนี้มาลงแล้วบอกว่า วัยรุ่นกลุ่มนี้หลังจากบุกไปก่อเหตุแทงเด็กอายุสิบสี่ในโรงเรียนจนโคม่ากลางคืนก็มาปาระเบิดต่อแล้วทุกวันนี้ยังลอยนวลอยู่ ค่ะ แม่ของน้องที่บาดเจ็บเนี่ยก็เลยมาจากสุพรรณเลยมาขอให้คุณกันช่วยนะคะเหตุฮะ อื้อ หือ การณ์นี้ผู้ก่อเหตุนะคะชื่อว่านายบีอันนี้เป็นนามสมมุติอายุสิบหกปีก็มักจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันกับน้องที่บาด
เจ็บนี่แหละแล้ววันนั้นเนี่ยนะคะนายบีเนี่ยนะคะพาแม่น้าและเพื่อนไปโรงเรียนจะไปเคลียร์ปัญหากับผู้บาดเจ็บแต่เคลียร์กันไม่ได้ก็มีปากเสียงกันนะคะหลังจากนั้นนายบีเนี่ยเอามีดแทงนะคะน้องอายุสิบสี่นี่แหละได้รับบาดเจ็บแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีออกจากโรงเรียนจังหวะที่ขี่มอเตอร์ไซค์หนีเนี่ยมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ

เนี่ยค่ะก่อเหตุแทงเสร็จแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
ล่าสุดวันนี้ค่ะกันจอมพลังพาย่าของน้องที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะไปแจ้งความ
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีนี้กับตำรวจสพเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
จอมพลังบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ก่อเหตุถ่ายภาพค่ะถ่ายภาพกองเลือด แล้วก็มีด อ่า
เอาไปลงสตอรี่ด้วย โอ้โหแล้วก็มีการเอาคลิปปาระเบิด ครับ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร
แต่อย่างหนึ่งที่คาดเดาได้ก็คือไม่สะทกสะท้านกับสิ่งที่ได้ก่อเหตุไปเลยเนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะเขาสงสัยนะคะทางญาติญาติเนี่ยสงสัยบอก
ทำไมโรงเรียนถึงปล่อยให้ผู้ก่อเหตุเข้ามาได้
แล้วก็นามสกุลของตำรวจที่ดูแลคดีนี้
เขาบอกว่านามสกุลเดียวกันกับแม่ของผู้ก่อเหตุ

ขณะที่ย่าของผู้บาดเจ็บบอกว่า
ไม่สบายใจเลยแล้วเสียใจที่โรงเรียน

กลับให้ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ไปอนามัย

ส่วนอาการบาดเจ็บของหลานตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว

คาดว่าจงใจเอาถึงชีวิตนะคะ จุดสำคัญนะมันกะให้ตายแต่เด็กมันไม่ตายไง มันโชคมันดีเนาะ แต่โชคเราร้ายไง ที่มาเจอแบบนี้ คนอย่างนี้ไม่น่าอยู่ในสังคมหรอก
จะโดนกับพวกมันมั่งไงพวกคนนี้ ขอให้มันเวรกรรมตามสนองมัน ก็ยังลอยนวลอยู่นะคะผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็สร้างความหวั่นใจให้กับทางฝั่ง

ฉุนผู้กำกับสพเดิมบางนางบวชวันนี้
ก็บอกว่ามีเบาะแสแล้ว
ว่าผู้ก่อเหตุหนีไปอยู่จังหวัดปฐุมธานี
กำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ซึ่งตอนนี้ได้รวบรวมพยานหลักฐาน
อนุมัติศาลออกหมายจับเยาวชนอายุ สิบหก ปีผู้ก่อเหตุ
และเด็กชายวัยสิบสี่ปีที่เป็นเพื่อนร่วมแก๊งแล้วนะคะ

ส่วนทางโรงเรียนก็จะดำเนินคดีด้วย

ส่วนที่ทางญาติของผู้บาดเจ็บเนี่ย
ตั้งข้อสงสัยว่ามีตำรวจนามสกุลเดียวกันกับผู้ก่อเหตุนั้น

แม่ผู้ก่อเหตุในนามสกุลแซ่เห็ง
ร้อยเวรเจ้าของดีนามสกุลแซ่เอง
คือฮอนกฮูกกับออ่าง

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานี

อันนี้ก็คือจากทางฝั่งตำรวจที่อธิบายมาค่ะ